พอได้ฟังเหมือนเรื่องของวัตถุดิบอะไรอย่างนี้น่าสนใจมากค่ะ

เมื่อกี้ได้ลองสครับผิวด้วย

เลยค่ะ เราเป็นสายแบบดูแลตัวเองไหมคะเหมือน ก็ ก็ดูด้วยค่ะ แต่ก็แบบ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ที่ช็อปทุกสาขาเลยค่ะ

หนูยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ

น่าจะเพิ่งออนไปแค่ตอน
ตอนสองตอนเองค่ะเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ดู

หนูยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะรีบกลับไปเดี๋ยวจะรีบกลับไปดู feedback อีกที ค่ะ ยังไม่ได้ดูนะ ไม่แต่ ในความรู้สึกของเราเราคิดว่าตอนที่เราแสดงโอเคไหม
คือตอนที่แพทย์อ่านบทแพทย์ชอบนะคะ เพราะว่าแบบบทมันค่อนข้างดีทีเดียวเลย
กันค่ะใช่ การทำงานกับพี่อ้ำหรือว่ากับน้องเก้า
สนุกค่ะโดนแกล้งตลอดเลยค่ะ

ในกองคือเหมือนพี่อ้ำตัวปวดสุดเลย
คือพี่อ้ำก็จะมีปัญหากับหนูสุดเยอะสุดค่ะ
คือแบบหนูอาจจะแบบว่าต้องหวีหน้าม้า
ใช่ไหมคะเพื่อเวลาอยู่ในกล้องมันจะสวยงาม

พอหนูหวีเสร็จแล้วก็กำลังจะเตรียมทา
เขาเดินเข้ามาแล้วก็อย่างเงี้ย
หนูก็แบบซึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ก็เป็นการทำงานที่แบบเหมือนร่วมกัน
การทำงานครั้งแรกกับทุกคนเลยค่ะ

โดนแย่งหยิบของพี่แอนไหมคะ โอ้ย

กับพี่แดนเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะก็ทำงานค่ะ

ก็มีทำงานร่วมกัน เหมือนช่วงนี้เรามาจอยกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะอาจจะบังเอิญด้วยมั้งคะ

แล้วมีหลาย ๆ งานที่ที่

ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติก็คือถ้าเจอก็คือเจอตามกอง
ไปกินข้าวกองไปขโมยข้าวเขากินอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้ก็คือโอเคมาเจออีกที่หนึ่งที่ทำงานร่วมกัน
เห็นเหมือนมาทำรายการด้วยกันด้วยในยูทูป
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นเหมือนไปการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นค่ะ

เป็นยังไงคอนเซ็ปต์มันยังไงบ้าง
จริงเขาเปิดภูมิภาคใหม่ที่คนไทยยังไม่เคยรู้จัก

เขาก็เหมือนให้เราไปเพื่อที่จะแบบมาให้คนไทยเราได้รับรู้นะว่า
มีอีกที่หนึ่งที่มันสวยงามมากเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นแบบนั้น ค่ะ อันนี้เป็น โปรเจกต์ที่รัฐบาลญี่ปุ่นจ้าง
ไม่แน่ใจ

ที่นี่มีอะไรดีที่นี่ของกินเด็ดนะที่นี่มีออนเซ็นที่แบบดีนะได้ขึ้นชื่อของเขาอะไรอย่างนี้
แนวคู่รักท่องเที่ยวกันไหมฮะ ก็ก็

แต่ว่าโฟกัสนอกจากการท่องเที่ยวแล้วโฟกัสเรื่องความหวานของเรา อ๋อค่ะ เป็นตัวยาว

เหมือนคนแบบแซวเหมือนกันว่าคนโสดตายเรียบเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือแพทย์ก็ไม่แน่ใจคือแต่ตอนที่เราถ่ายกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราพยายามแบบเอาความเป็นตัวเองออกมาเยอะที่สุดอยู่แล้วอะค่ะ

ก็อาจจะอย่างนั้นบ้างค่ะ ในรายการก็คือเป็นตัวของตัวเองกันหมดเลยถูกต้องไหมคะแพท ใช่ค่ะ
เหมือนมันเหมือนเราพาทุกคนไปเที่ยวอะค่ะ
เราไปเที่ยวเราสนุกแบบไหนเราก็ถ่ายทอดมันออกมาแบบนั้น
ทำงานกับพี่แดนชิลไหมคะแพทง่ายไหม ชิลค่ะ
เราเหมือนเราเคยทำงานกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แล้วพอทำงานเราค่อนข้างจะรู้ว่าแบบวิธีการของเขากับของเราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่ค่ะเหมือนเรารู้อยู่แล้วมากกว่ามั้งคะว่าเขาเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างช่วงสิ้นปีมีแพลนจะไปเที่ยวไหนกันอีกไหมคะ
สิ้นปีมี plan แล้วค่ะไปเที่ยวอิตาลีค่ะ

อันนี้ก็กับทางบ้านเราค่ะไม่ว่างหรือว่ายังไงคะแพทไม่ได้ไปด้วย คือ
ทางบ้านหนูพี่ชายเพิ่งคลอดน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
น่าจะยากที่จะแบบรวมเป็นครอบครัวใหญ่เพราะว่าเขาวุ่นมากตอนนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ
อันนี้เป็นทริปแรกด้วยไหมคะที่ไปเที่ยวกับบ้านพี่แดน
ใช่ค่ะ ที่แบบไปต่างเอ้ยไปต่างประเทศนะคะ ใช่ อ่า

ก็ไปเที่ยวเฉยค่ะใช่ไปเที่ยวมากกว่า
เซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมคะ โอ้ไม่

รู้แผนพี่แดนยังแพตตี้เห็นบอกพี่แดนเก็บไว้คนเดียวเลย

รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ว่าไปที่ไหนบ้าง
ทราบค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ไม่รู้เพราะว่าพี่ชายเขาเป็นคนจัดทริป
ซึ่งเราก็เลยไม่รู้แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าไปที่ไหนบ้าง

คือเราติดหอยติดสอยห้อยตาม ติดสอยห้อยตาม

ไม่ได้ช่วยคิดช่วยอะไร ใช่

ไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ย พี่แดน support หมดทุกอย่างไหมฮะ

เป็นทริปเปย์ จัดกระเป๋าไปอย่างเดียวเลย ไม่

ส่วนใหญ่เขาก็ดูแลค่ะ

บางคลิปหนูก็ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่
แต่ว่านี่ก็คือไปกับทางครอบครัวเขาซะเยอะอะไรอย่างนี้

อันนี้ต้องถามเขาแล้วกันค่ะ
คือหนูไม่ได้คิดว่าแบบรอหรือว่าอะไรค่ะ
คือเราดูจังหวะมันก็ยังพอรู้แหละว่า
ช่วงนี้ก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าทำงานเจ็ดวัน

ปีหน้าเขากำกับต้องหลายเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

อ่าแปดปีแล้วค่ะ เขาเก็บเงินแต่งอยู่

ใจค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อะจริงๆแต่คู่เรานาน

แพลนยังไง คือถ้าเกิดคุยก็เคยแบบคุยเล่นๆกันบ้างค่ะ
แต่ยังไม่ได้แบบจริงจังค่ะใช่ ถามบ่อยไม่ซีเรียสแล้วเนาะ บ่อยมาก

ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ